มาดูความสำคัญของการบูรณะซ่อมแซม
เรือพระราชพิธีทั้ง ห้าสิบสอง ลำ
ที่จะอัญเชิญไปใช้ในการพระราชพิธี
เสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้าพระกฐิน
โดยขบวนพระยุหยาตราทางชลมาก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะครับ
ซึ่งผู้บัญชาการกองทัพเรือ
ผู้บัญชาการทหารเรือนะครับพลเรือเอกลือชัยรุดดิต
ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการฝ่ายจัดขบวน
พยุหะยาตราทางชลมาก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
เมื่อวานมีการแถลงนะครับแล้วก็เปิดเผยว่า

ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
และจะเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพยุหะยาตราทางชลมาก
ในช่วงการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล

ขณะนี้ได้มีกำหนดแล้ว
ว่าจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ซึ่งถือว่าเป็นพระราชพิธีบรมราชาพิเศษเบื้องปลาย
และเป็นการจัดขบวนพยุหะยาตราทางชลมาก
ครั้งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์

จากท่าวาสุกรีถึงวัดอรุณราชวราบราม
รวมระยะทางทั้งสิ้น สี่จุดสอง กิโลเมตรครับ
ขอเชิญชวน พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า

ไปเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัว
ของที่รักของพวกเราทุกคน

ขอย้ำว่าหนึ่งเดียวในโลก
ไม่มีชาติใดจะเป็นเช่นเรา
แล้วขยายไปถึงบอกถึงลูกหลาน
ที่ท่านชอบโพสต์ในโลกโซเชียลทั้งหลาย
จงเหลียวมาดูรากเหง้าของพวกเรา
ว่ากำเนิดสวยงามเพียงใด

อารยธรรมเหล่านี้ไม่ได้สร้างแค่วันสองวัน
สืบต่อชั่วลูกชั่วหลาน นับร้อยปี
โดยผู้บัญชาการฐานเรือกล่าวเพิ่มเติมนะครับ
ขณะนี้กำลังพลประจำเรือพระราชพิธี
ซึ่งมีทั้งหมด สองพันสองร้อย นาย
ทำการฝึกซ้อมมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยจะเริ่มฝึกซ้อมในแม่น้ำเจ้าพระยา
ตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปรวมทั้งสิ้น สิบ ครั้งนะครับ
เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยสง่างามและสมพระเกียรติที่สุดนะครับ
สำหรับการจัดเตรียมรูปขบวนเรือครั้งนี้
มีทั้งหมด ห้าสิบสอง ลำนะครับ แบ่งเป็น สี่ ริ้ว สี่ สาย
ส่วนบทเหเรือในพระราชพิธีนี้นะครับ
ประพันธ์ขึ้นใหม่รวมสามบทโดยนาวาเอกทองย้อยแสงสินชัยศิลปินแห่งชาติ
มีนาวาเอกนัทวัฒน์อร่ามเกลือรับหน้าที่เป็นผู้เหเรือนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
ได้เร่งดำเนินการบุรณะซ่อมแซมลงรักปิดทองประดับกระจก
และเขียนลายโขนเรือพระราชพิธีในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเรือพระราชพิธี
แล้วนะครับ ด้านของนางวิจิตรชัยวิชิตนักวิชาการช่างศิลป์เชี่ยวชาญสำนักช่างสิบหมู่
เปิดเผยนะครับว่าการบูรณะโขนเรือจะเสร็จสมบูรณ์ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม
ความพิเศษของการบูรณะในครั้งนี้ก็คือได้ฟื้นฟูงานช่างศิลป์ประดับกระจกแบบโบราณ
ด้วยการนำกระจกเกลียบมาใช้ซ่อมแซมในส่วนของโขนเรือ โขนเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณแทนกระจกแก้ว
โดยกระจกเกลียบนอกจากจะมีสีที่งดงามแล้วนะครับยังมีอายุการใช้งานนานกว่ากระจกแก้วด้วยครับ